ช่วงหน้าฝนแบบนี้สัตว์มีพิษมันก็ออกอารวาสกันเยอะคุณผู้ชมก็ต้องดูแลกันดีๆเพราะว่าล่าสุดเลยเนี่ยนะคะ
มีหญิงคนหนึ่งวัยห้าสิบเอ็ดปีเนี่ยเธอถูกแมงมุมกัดที่ข้อมือแล้วเธอก็หมดสติไปหัวใจหยุดเต้นเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ต้องเร่งปั๊มหัวใจกันถึงสี่ครั้งค่ะ
หัวใจเนี่ยกลับขึ้นมาได้แต่ว่าสภาพเธอเนี่ยค่ะยังนอนแน่นิ่งแบบนี้เลยค่ะ ครับ
นางจันทิพย์วงดาวอายุห้าสิบเอ็ดปีค่ะชาวตำบลคลองประสงค์อำเภอเมืองกระบี่
ถูกแมงมุมไม่ทราบชนิดนะคะกัดที่ข้อมือซ้ายแล้วก็มีอาการบวมแบบที่เห็นเนี่ยค่ะ
แล้วเธอเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลกระบี่เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา
ทำการผ่าตัดค่ะแต่อาการยังไม่ดีขึ้น
ล่าสุดนะคะต้องย้ายเข้าห้องไอซียูเนื่องจากว่าอาการสุดหนักค่ะ
แล้ววันนี้นะคะผู้สื่อข่าวเนี่ยลงพื้นที่ไปยังเกาะกลางตำบลคลองคลองประสงค์อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่
แล้วก็ไปบ้านผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยค่ะ
แล้วก็ไปพูดคุยกับนางสาวจริยาทองเนื้อแปดอายุสี่สิบสองปีเป็นหลานสะพ้าย
หลานสะพ้ายเนี่ยเธอเล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อวันที่แปดกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ
นางจันทิพย์เดินออกจากบ้านเพื่อจะไปซื้อของที่ร้านค้า
แล้วก็ผ่านไปทางลัดซึ่งทางลัดเนี่ยมันเป็นป่าละเมาะที่มันเป็นป่าค่อนข้างรก
นี่นี่ ทางนี้เลยเส้นทางนี้คุณผู้ชมเนี่ยค่ะ
ทีมข่าวของเราก็เดินทางตามไปด้วย กลับมาปรากฏว่าเธอมีแผลที่บริเวณแขนข้างซ้าย
แล้วพอถามนางจันทิพย์ว่าเป็นอะไรเธอก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ได้โดนอะไรกัดนี่แต่ก็เอ๊ะมันก็มีอาการคันเจ็บคันที่แขน
ญาติก็ไม่รู้ว่าแมลงกัดจริงหรือเปล่าเพราะว่าที่ผ่านมาบนเกาะ
ยังไม่เคยมีใครถูกแมลงมีพิษกัดมาก่อนเลยนะ

เราก็เลยไปสังเกตที่ข้อมือเขามันมีวงกลมจุดจุดดำก็คือไม่เชิงเป็นจุดเป็นเหมือนกับวงกลมเป็นรอยดำ
เราก็ ไม่ไม่มีรอยเขี้ยวไม่มีรอยอะไรแต่เป็นเราเราลองรูปดูแล้วมันเป็นเนียน
แต่เราก็ไม่รู้อีกเพราะเจ้าตัวก็บอกว่าไม่ได้โดนอะไรกัดถามว่าโดนกัดในบ้านไหม
ไม่น่าจะโดนกัดในบ้านเพราะว่าช่วงที่เขาออกไปเขายังไม่มีอาการอะไรเลย
แต่ไม่รู้ว่าในในบ้านเราในป่าของเรามัน ไม่ทราบเหมือนกันค่ะไม่รู้ว่าตัวอะไรกัดหรือเปล่า
แต่เจ้าตัวบอกว่าไม่ได้โดนอะไรกัด
เนี่ยค่ะตามที่หลานสะพ้ายให้การเมื่อกี้บอกเล่าเมื่อกี้
ก็คือตัวเขาบอกว่าเขาไม่ได้โดนอะไรกัดแต่ลักษณะมันมันเหมือนโดนกัด
ท่านก็เปิดเผยบอกว่าผู้ป่วยอะค่ะถูกแมงมุมกัดแต่ไม่ทราบชนิดว่าเป็นแมงมุมชนิดใด
แล้วจากการซักประวัติก็พบว่าคนไข้เป็นโรคทาลัสซีเมียค่ะ
มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของระบบเลือด
และวันที่ สิบสอง กรกฎาคม
ได้ทำการผ่าตัดแผลเพื่อจะเอาหนองออก
แต่เมื่อคนไข้มีโรคหลายอย่างนะคะ
ก็เลยต้องมีการฟอกไตด้วย
ทำให้คนไข้มีอาการช็อกค่ะ
แล้วขณะนี้ก็ยังไม่รู้สึกตัวนะคะ
หัวใจหยุดเต้นต้องปั๊มหัวใจกัน สามถึงสี่ ครั้ง
ล่าสุดอาการของนางจันทิพย์ยังซุดอย่างต่อเนื่องนะคะ

เขาบอกเขาไม่เชื่อนะว่าจะถูกแมงมุมกัด
เพราะว่าในพื้นที่เนี่ยไม่เคยมีใครเจอแมงมุมพิษมาก่อนเลยนะคะ
แต่เขาว่ากรณีที่แมงมุมกัดเนี่ยก็มีคนเสียชีวิตมาแล้วเหมือนกัน
ก็คือเป็นแมงมุมแม่ม่าย
แต่กรณีนี้ก็ยังไม่ทราบเหมือนกันว่าสัตว์มีพิษที่กัด

หรือจะเป็นสัตว์มีพิษชนิดอื่นหรือเปล่าอะไรแบบนี้
เดี๋ยวก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะ